เมื่อเธอยืนตรงนี้
คิดถึงที่สุดไม่มีใครเกินเธอนะ
รักเธอที่สุดที่ยังเห็นเธอรอกัน
คิดถึงที่สุดขอกอดเธอนานนาน
ให้สมกับใจที่มันเฝ้ารอ
คิดถึงที่สุดไม่มีใครเกินเธอนะ
รักเธอที่สุดที่ยังเห็นเธอรอกัน
คิดถึงที่สุดขอกอดเธอนะ

คุณผู้ชม น้องเชอรี่รับยาช่องสองค่ะ

แขกรับเชิญของเราวันนี้คุณผู้ชม

ถึงเขาจะเลิกวงไปแล้วแต่น้องเขายังหล่อแซ่บอยู่
แล้วก็เป็นกระแสในโลกโซเทียลว่าไม่มีงานในวงการบันเทิงแล้วเหรอ
ทำไมเป็นพนักงานขายขนมที่ร้านขนมคะ

ไม่ได้เชิญมาเพราะว่าเราชอบส่วนตัวอะไรอย่างนี้ป่ะ?
พี่ว่าประเด็นที่เชิญมาเนี่ยเพราะเชอรี่เป็นติ่งน้องน้องเขา
จริงต้องบอกก่อนคุณผู้ชมที่นั่งเขินจมูกบานอย่างนี้
เพราะว่าเชอรี่เป็นติ่งกามิกาเซ

เป็นติ่งกามิกาเซแล้วก็เป็นติ่งวงเคลติกมาตั้งแต่มัธยมแล้ว
แล้วก็คนที่ชอบที่สุดก็คือจองเบ

เขาบอกเองว่าจะมาอีกรอบ
ท่านมีโอกาส ไปไปคุยกันสองคนนะ เข้า

ถามเลยว่ามันมีหลุดในโซเชียลมา

เพราะว่าจองเบเนี่ยไปรับราชการทหารที่เกาหลีหัวเราะอะไร ไปรับราชการทหารที่เกาหลีถูกไหมคะ แล้วก็วง K-OTIC ก็แยกย้ายกันไป
ก็ความจริงก็กลับมาจากทหารใช่ไหมครับ
เกาหลีกลับมาก็มีซิงเกิลของตัวเองก็มีบ้างนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่เล่นเล่นเอ่อเล่นซีรีส์นะครับ เล่นซี รีส์ของอีกช่องหนึ่ง อ่า อ่า
ก็เลยเพิ่งถ่ายเสร็จไม่ นานนะครับ ค่ะ

แต่นั่งรออยู่หน้าสตูแล้วโอ้โห

เกี่ยวไหม เกี่ยวกับประเด็น โซเชียลไหม เกี่ยวไหมครับ

ถามเรื่องประเด็นที่เป็นกระแสในโซเชียลกันหน่อย

ทำไมถึงอยู่ดีไปมีภาพเป็นพนักงานอยู่ร้านขนมก็
ก็เพิ่งเพิ่งถ่ายเอ่อซีรีส์เรื่องหนึ่งนะ ครับ ก็เพิ่งถ่ายเสร็จอืม
ที่ ทำงานด้วยกัน นะครับผม ค่ะ ค่ะ
่งดังมากในเกาหลีมีประมาณ๕๐๐สาขาแล้ว

แต่ว่าผมจะเป็นเอ่อผู้กับเอ่ออะไร ผู้จัดการ ผู้จัดการ
ร้าน แล้วอย่างภาพที่เห็นเนี่ยจองเบย์อยู่ที่สาขาอะไร
ก็ศึกษาบ้างแล้วก็เรียนรู้เอ่อความ

ส่วนใหญ่คนเวลาจะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตเนี่ยต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กก่อน
ทำหน้าที่อะไรบ้างจองเวย์อยู่ในร้าน
ก็ทำทุกอย่างนะครับที่จัดการร้านนี้

ไม่ใช่ครับก็ผมก็ทำขนมบ้างทำกาเฟ่แล้วก็แคเชีย

เขาบอกว่าค่าจ้างพนักงานร้านเนี่ยมันได้ไม่เยอะได้ประมาณเท่าไหร่พอบอกได้ไหม

ความลับแต่ต้องบอกว่ามันต่างกันเยอะแหละกับการตอนที่เป็นศิลปิน
ไปไหนมาไหนใครก็กรี๊ดค่าตัวก็เยอะ
ก็มีลูกค้าที่มาแบบ เอ้ยใช่หรือเปล่านี่นี่ น่าคุ้นๆนะครับ ค่ะ อืม
เราเราบอกไหมคะว่าเราเป็นจองเบย์
ใช่ครับ เท่าที่คุณคิดใช่ครับผม
แล้วมีสาวเป็นเหมือนน้องเชอรี่บ้างไหม?

ยังไม่เจอแบบน้องเชอรี่ อันนี้อันนี้เยอะไป
เคสพิเศษ ถ้าเจอแบบนี้กลัวไหมถ้าเจอแบบนี้
ไม่กลัวครับ แต่ว่าผมก็อาจจะแบบ ปรับตัวเองไม่ได้
ผมก็เขินเหมือนกัน
และยังมีงานในวงการบันเทิงอะไรที่รออยู่อีกบ้าง
บอกมีหนัง ติดต่อเข้ามาด้วย ภาพยนตร์ ใช่ครับก็

แต่ว่าผมยังไม่ตัดสินใจว่าจะเล่นหรือเปล่านะ ครับผมค่ะอืม

นี่ไปเทียบระดับซุปตาขนาดนั้นเลย

ถ้าเขาบอกว่าแหมเปรียบเทียบกันอย่างนี้

ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่เขาติดต่อมาค่ะ
แล้วก็ให้เป็นเล่นเป็นเอ่อพระเอกนะครับ
แต่ว่า ผมก็ยังยังไม่ตัดสินใจอยู่นะครับ อืม
เพราะว่าก็เวลาที่จะถ่ายอย่างเงี้ยก็เอ่อยังยังไม่พร้อมด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับผมก็ยังคุยคุยกับผู้ใหญ่อยู่นะครับ
มีสัญชาติไทยญี่ปุ่น ภาพนี้ใช่ไหมที่เห็น
ไทยเกาหลีอันนี้อันนี้เป็นเขื่อนป๊อปปี้โทโมะ
อย่างจองเบย์เรารู้แล้วตอนนี้มาทำหน้าที่ตรงนี้กันอยู่

เขื่อนนี้มีร้านขนมอยู่ ของตัวเองก็มี

เคนตะก็อาจจะตอนนี้ก็เอ่อของธุร ธุรกิจ ส่วนตัวอยู่ ธุรกิจส่วนตัวอะ

เชื่อว่าความเป็นไปได้น่าจะกลับมาได้ใช่ไหม
ถ้ามีโอกาสก็ผมก็ยินดีครับที่รวมกันได้ค่ะ

แต่พูดภาษาไทยเก่งนะ อยู่มากี่ปีแล้วคะ ไม่ไม่

ครอบครัวก็อยู่คุณพ่อคุณแม่อยู่เมืองไทย ตอนนี้ก็อยู่

ก็ชอบเพลงแฟนคลับทุกคนนะครับ

สาวไทยในสเปคชอบแบบไหนคะ

คล้ำสูงสูง

บาน

อ้าวนี่ หรือเปล่า อ๋อ สเปคสาว

ก็ไม่ค่อยมีสเปคแล้วนะครับ
เมื่อก่อนอาจจะแบบชอบผู้หญิงที่แบบ

แบบเอ่อรู้สึกที่

คุยเข้าใจกันแล้วก็แบบ

แต่ตอนนี้โสด อืมโสดอยู่ครับ

ตอนนี้ไม่ว่าง ทำงานเยอะครับ

ฉันก็ชอบเขานะ แต่ว่าอุ๊ย อะอะอะ

เรื่องภาษาเราเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
เวลาในการที่รับงานแสดงอะไรแบบนี้

น่าจะมีละครสักสิบยี่สิบเรื่องทาบทามอยู่ตอนนี้
ผมก็ไม่รู้นะฮะ

อยู่มา สิบสอง ปีผมก็พยายามจะพูด

ผลงานต่อจากนี้อยากจะทำอะไรบ้างในวงการบันเทิง

ผมก็อยากถ่ายซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง

ถ้ามีโอกาสที่เล่นภาพยนตร์นะครับ ก็ผมก็อยากเล่นบ้าง
ถ้ามีเอ่ออะไรที่แบบเอ่องานในองค์การนะครับ
ถ้ามีเยอะขึ้นผมก็ยินดีนะครับ ค่ะ
สรุปชี้แจงเรื่องที่ เห็นภาพอยู่ใน ร้านขนม ย้ำ กันอีกครั้งแล้วกัน
กันหน่อยว่าเดี๋ยวจะมีสาขาอีกสาขาหนึ่งแล้วก็จะไปเป็นผู้จัดการร้าน โปรโมทได้เลยนะ ใช่ครับผม ใช่ครับผมได้ครับผม อ่าค่ะ อะเขาไม่
ได้ตกอับนะคุณผู้ชมแต่เขาเตรียมตัวจะไปเป็นเจ้าของกิจการย้ำ
สาขานั้นต้องแบบสาวๆแน่นหนึ่งในนั้นต้องเป็นน้องเชอรี่จะต้องไปนั่งกินทุกวัน
ให้เห็นว่าอ้วนกลับมานะว่าไปนั่งกินขนมทุกวันเนี่ย กินแล้ว

ออกกำลังกายด้วยกัน
แล้ว ก็ออก กำลังกายด้วยกัน ขีดเส้นใต้ว่าด้วย กัน